ส่วนตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็จับสามผู้ต้องหาชาวจีน
ล้วงกระเป๋าในสนามบินสุวรรณภูมิ
โอ้โหก็ถือว่าทั้งหมดนี่ทำงานกันเป็นทีมนะครับ
รับสารภาพด้วยว่าแบ่งหน้าที่กันแท็กทีมมันอย่างดีแล้วฮะ
จะเลือกเหยื่อที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น
เพราะว่าจะมีกระเป๋าสะพายข้างมีเงินสดจำนวนมากนะครับ
พันตำรวจเอกนิติธรจินตกานนท์รองผู้บังคับการ

แถลงผลการจับกลุ่มในลีเดฟาอายุ ห้าสิบสอง ปี
นายซูเจียนจุนอายุ สี่สิบแปด ปี
และนายซองกวงซูอายุ ห้าสิบ ปี
ผู้ต้องหาชาวจีนพร้อมของกลาง
เงินสดจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
จับได้ที่โรงแรมย่านบางรักกรุงเทพนะครับ
หลังทั้งหมดนี้ร่วมกันก่อเหตุขโมยทรัพย์สินของนาย
โฮริอุจิคาซูฮิเดะอายุ หกสิบสอง ปี ชาวญี่ปุ่น
ที่บริเวณชั้นสองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
โดยตำรวจชุดสืบสวนประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากฝ่ายปฏิบัติการพิเศษ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อตรวจสอบ
ก็พบเลยล่ะครับ เพราะว่าวงจรปิดนี่จับภาพชัดเจนมาก
พบผู้ต้องหามีท่าทางพิรุษเดินตามผู้เสียหาย
หยิบกระเป๋าเงินของผู้เสียหายจากกระเป๋าสะพายด้านข้าง
ก่อนจะหลบหนีขึ้นแอร์พอร์ตลิงค์
ตำรวจก็ขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ต้องหารับสารภาพทันทีนะครับว่าก่อเหตุจริง
โดยจะเลือกนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่มีกระเป๋าสะพายข้าง
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีเงินสดจำนวนมากติดตัวอยู่

คือจะมีคนหนึ่งประกบตัวผู้เสียหาย
แล้วก็ระวังด้านหลังไม่ให้คนอื่นเห็นระหว่างขโมยกระเป๋า
จากนั้นก็จะนั่งแอร์พอร์ตลิงก์หลบหนีครับ
ขณะนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวทั้งสามคน
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ